ไปดูอาชีพแปลกอาชีพที่หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นสักเท่าไหร่
คืออาชีพคนสร้างพระเนื้อผง
เป็นอาชีพที่ยังคงอยู่คู่กับประเทศไทย
นี่ก็อาชีพคนที่ทำเป็นพระแบบนี้นะครับ

ใช่พระเนื้อผงหรือว่าพระพิมพ์ผงแบบนี้นะครับ
เป็นเครื่องรางของขังที่เกิดจากภูมิปัญญาไทย
อาชีพเหล่านี้แหละเป็นภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนาน
อย่างหนึ่งท่านที่ยึดอาชีพนี้มาก็คือคุณจตุพรชมพูทิพย์อายุห้าสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลหนองกลางนาอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
ร่วมอนุรักษ์โดยยึดอาชีพมานานกว่าสามสิบปีแล้ว
โอ้โหเด็กรุ่นนี้สมัยนี้คงจะไม่ได้ทำอะไรแบบนี้หรอกนะครับ
คุณจตุพรบอกว่าสร้างพระพิมพ์ผงแบบโบราณเนี่ยทำเจ้าเดียวเลยในจังหวัดราชบุรี
ปัจจุบันก็มีลูกค้าจำนวนมากอยู่ทั่วประเทศมาสั่งทำนะฮะ
เริ่มเข้าสู่วงการทำพระพิมพ์ผงเนี่ยตั้งแต่อายุสิบเจ็ดตอนนั้นมีโอกาสไปเรียนรู้การสร้างพระพิมพ์ผง
ที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหารที่กรุงเทพเริ่มจากการเป็นลูกมือเขาก่อน
บทผสมผงมวลสารต่างจากนั้นก็ขยับขึ้นมาขยับหน้าที่มาเรื่อยจนชำนาญมากนะฮะ
กรรมวิธีในการทำพระพิมพ์ผงแบบโบราณนี้อดีตใช้ครกหิน ครกหินในการตำส่วนผสมปึ๊กป๊อกปึ๊กป๊อกเข้าไปทั้งหมด
ทำให้เนื้อแต่ละมวลสารเนี่ยมันเข้ากันแต่ละวันสามารถทำพระพิมพ์เนี่ยได้เพียงสองร้อยองค์เท่านั้นในตอนนั้นนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปก็มีการใช้อุปกรณ์ทุ่นแรงเป็นเครื่องจักรเครื่องผสมเครื่องบดไปใช้
ก็สามารถผลิตได้มากถึงวันละ หนึ่งพันห้าร้อย องค์นะครับส่วนขั้นตอนของการทำพระพิมพ์ผงจะเริ่มจากคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้เลยนะ
เขาใช้กล้วยน้ำว้าสุกๆเนี่ย ไปบดผสมรวมกันกับปูนขาว เออ นะฮะจากนั้นก็เลยเอาใส่น้ำมันแก้วน้ำมันฉางอิ่วแล้วก็น้ำผึ้งผสมให้เข้ากันแล้วก็หมักทิ้งไว้สองคืน ฮะ เหรอคะ เออ
ก่อนจะเข้าไปสู่กระบวนการผสมมวลสารเป็นวัตถุมงคลนะฮะเออเพิ่งทราบเหมือนกันว่าใช้กล้วยน้ำว้าด้วยนะนะฮะ
ซึ่งมวลสารที่นิยมใช้ก็มีอะไรบ้างกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะฮะผงเท่าทูบหรือว่าขี้ทูบต่างๆนะดอกไม้บูชาพระแร่ธาตุมงคล
ดอกไม้บูชาแล้วก็แร่ธาตุมงคลนะฮะวาดหนึ่งร้อยแปดนะฮะแล้วก็ผงวิเศษทั้งห้าชนิดต่าง
จะมีอะไรที่เป็นมวลสารพิเศษก็ใส่เข้าไป
เมื่อผสมเข้ากันแล้วเนี่ยจนเป็นเนื้อเดียวกันละเอียดเนียนดีแล้วเนี่ยก็จะเข้าไปที่ แป้น
เขาปั๊มขึ้นมาขึ้นรูปมาแบบนี้ใส่ลวดลายของพระพิมพ์อัคระยันหรือว่าอักษรต่าง
แล้วแต่ที่ทางวัดต่างต่างจะสั่งเข้ามานะฮะก็นำไปผึ่งก่อน
ผึ่งในร่มจนแห้งสนิทก่อนนะฮะแล้วก็เอาไปใส่ตลับให้ลูกค้านะครับ
ใครสนใจจะจัดสร้างพระพิมพ์ต่างหรือว่าจะไปเรียนรู้สืบสารอาชีพ
นี้การสร้างพระพิมพ์เป็นอาชีพที่สืบต่อกันไปติดต่อได้ตามหมายเลขที่ปรากฏบนหน้าจอ
หวังว่าอาชีพนี้จะอยู่คู่กับเราไปอีกนานแสนนานตราบใดที่เรายังนับถืออะไรแบบนี้อยู่เนาะ